แตงโมตอนนี้คดียังไม่สรุปจบ

เดินหน้าหาความจริงแตงโมต้องไม่ตายฟรีคุณผู้ชม

คือตำรวจโดยเฉพาะแพทย์นิติเวช
ของโรงพยาบาลตำรวจมีการนัดสามคนไป
ทนายกฤษณะทนายความส่วนตัวของแม่
แล้วก็คุณแม่จิ๋มแล้วก็ทนายเดชานะคะ
ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจคุณผู้ชม
สักประมาณบ่ายสามเนี่ยคุณแม่ไปถึงก่อน

นะคะ

นี่เป็นรถโปรตอนสีน้ำเงินของคุณแม่นะคะ
พอขับเข้าไปบริเวณหน้าอาคารสัจธรรม

นักข่าวมารุมนะคะถ่ายภาพคุณแม่

นั่นทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ

คุณแม่เนี่ยสีหน้าค่าตาก็เครียดนะคะ
เครียดแล้วก็คุณแม่น่าจะเหนื่อยล้า
จากพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนะคะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
นี่ค่ะคุณกฤษณะก็คอยกันขึ้นไปบริเวณอาคารสัจธรรมชั้นสองนะคะ

โอ้น่าเป็นห่วงอะพี่ปุ้ยกลัวเดี๋ยวจะเป็นลม

นี่แหละค่ะคนแรกที่เดินทางไปถึงเนี่ยก็คือ
คุณกฤษณะสักประมาณบ่ายสามต่อด้วยคุณแม่สามครึ่ง
หลังจากนั้นก็เป็นคิวของทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะ

สถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจเห็นไหม
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปบันทึกภาพบริเวณชั้นสองนะคะ

ทนายเดชาทนายกฤษณะแล้วก็คุณแม่ขึ้นไปฟังจากตำรวจ
เดี๋ยวเราค่อยฉายภาพค่อยรายงานให้คุณผู้ชมนะคะ

เพราะเมื่อวานนี้บางคนอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศ

ที่ไปเนี่ยทนายเดชาบอกว่าจะไปถามคำถามหลักเลย
นั่นก็คือเรื่องของสภาพศพ
สภาพศพบาดแผลต่างที่มันมีการเปิดเผยออกมา

หรือบางคนที่มีการเปิดเผยออกมาก็ดี

อยากจะรู้ว่าแผลต้นขาขวา

แล้วก็มันลึกถึงกระดูกไหม

คุณผู้ชมคือทนายเดชา
สิ่งที่ทนายตั้งใจคืออยากดูผลการชนะสูตรพลิกศพว่าผลเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปในเรื่อง
ของเจตนาได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไปดูข้อหาตอนนี้สองคนที่มีการถูกตั้งข้อกล่าวหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
กระทำการโดยประมาทมันสามารถไปดูได้ไหม
ว่ามันมีเรื่องของเจตนาเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ถ้ามีเรื่องของเจตนาเข้ามาเกี่ยวข้อง

เช่นเจตนาค่าหรือเจตนาอะไร
ทีนี้คุณผู้ชมคือเมื่อวานต้องบอกแบบนี้นะคะว่า
หลายคนเนี่ยโอ้ตอนแรกคิดว่าไปดูศพนะ

ที่ถูกบรรจุในสำนวนคดีแล้ว
เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบเป็นระยะนะคะ

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สวแล้วก็ในฐานะอดีต
อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ย

เมื่อวานนี้ไม่เห็นท่านนะคะ

ก็คือพรุ่งนี้คือคุณหญิงเนี่ยไม่ว่าง
ก็เลยจะไปพรุ่งนี้แทนนะคะ
ทีนี้พรุ่งนี้คุณหญิงจะไปดูอะไร
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละค่ะ

ถ้าคุณหญิงหมอมีความเห็นต่าง
จากความเห็นนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจก็สามารถขอดูร่างหรือว่าศพของ
คุณแตงโมได้นะคะพรุ่งนี้เนี่ยคุณหญิงหมอก็จะได้ดูเรื่องของภาพถ่ายด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าดูภาพถ่ายแล้วก็อาจจะยังไม่ชัดเจน
ก็อาจจะต้องไปถึงขั้นว่าดูศพนะคะคุณผู้ชม
อยากให้เกาะติดรายการเราตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปสักประมาณบ่าย๓
ลงมาจากตัวอาคารอีกทีหนึ่งทุ่มหนึ่ง
คือใช้เวลาดูสามชั่วโมงกว่าครับพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ
นักข่าวก็รอไปสิรอไปเพราะว่าขึ้นไปไม่ได้ไง
ทั้งสามคนพอลงมาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับ
คนก็อยากรู้ว่าทนายเดชารู้สึกยังไง
หลังจากฟังการอธิบายแล้ว
ทนายเดชาบอกเออหายสงสัยในหลายๆเรื่องเลย
ผมว่าท่าทีของทนายเดชาเบาลงไปเยอะ
ใช่ครับ ในขณะที่คุณแม่ของคุณแตงโม ค่ะ
บอกว่าเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
แต่คุณแม่เพลียครับคุณแม่เหนื่อย

หลังจัดงานไว้อะไรให้กับคุณแตงโมเนี่ย
คุณแม่ก็เลยมอบหมายให้กับทนายเป็นผู้ชี้แจง

ทนายเดชาก่อนเลยครับเปิดเผยว่าแพทย์นิติเวช
ชี้แจงอย่างละเอียดเกี่ยวกับข้อสงสัยต่าง
ซึ่งหลังจากที่ทนายทั้งสองท่านเนี่ยได้ดูภาพถ่ายแล้ว
ปรากฏว่าฟันยังอยู่ครบนะครับ

และการเปิดผิวหนังออกก็เพื่อตรวจร่องรอยฟกช้ำ

แสดงว่าไม่ได้ถูกทำร้ายฮะ
เดี๋ยวนะประเด็นฟันหักนี่ตกไปเลยนะคะ

ครับทั้งที่คุณไทยใช่ไหม

ผิวหนังไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยเหรอคะ?

แสดงว่าประเด็นการทำร้ายร่างกายบนเรือนี่ก็ตกไปนะ

แล้วสภาพศพเนี่ยนะที่ก่อนอันนี้คนเห็นในทวิตเตอร์กันเยอะ
แล้วก็พยายามจะรณรงค์อย่าไปแชร์ต่อ
แต่ก็เชื่อว่าคงมีหลายคนได้เห็นแล้ว
ภาพนั้นเนี่ยทนายเดชาบอกว่าเข้าใจว่าเป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด
มันก็เลยอาจจะมีเศษขยะในน้ำเนี่ยเปลือเปื้อนติดไปกับร่างของคุณตังโมไป

เออเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ฟกช้ำเนี่ยเกิดจากว่าศพเนี่ยไม่ได้ถูกทำความสะอาด
ก็เลยอาจจะทำให้บางคนเห็นว่าไอ้คราบอาจจะเป็นโครน
หรือว่าเศษวัชพืชต่าง มันเลยดูเหมือนช้ำ

ส่วนบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาขวาด้านในของคุณตังโม

แล้วก็ไม่พบเศษโลหะด้วยซึ่งเศษโลหะเนี่ยเป็นสิ่งที่
คุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์เขาบอกเลยว่า
ต้องไปดูนะว่าในกระดูก
หรือว่าในส่วนที่เป็นรอยแผลเนี่ย

อันนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปนะถ้าฟังแบบนี้นะ
แต่ยืนยันว่าไอ้แผลนั้นมันเกิดจากของมีคมจริง
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นของมีคมอะไรนะครับ
จะเป็นใบพัดเรือเป็นฟินเรือเป็นมีดจะเป็นขวดวายอะไรก็ยังบอกไม่ได้ และแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดก่อน
ก่อนจะเสียชีวิต แต่ไม่ได้ทำให้ตายนะครับแต่ก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่า เกิดขึ้นบนเรือหรือว่าหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้วอะ อืม
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตยังเป็นแบบเดิมก็คือ
จมน้ำแล้วก็ขาดอากาศหายใจตามที่เคยรายงานไปแล้ว

เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพตามปกติเลย

ส่วนลักษณะว่าตาถลน ลิ้นจุกปาก
พวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติด้วยเช่นกัน
แต่ตาเนี่ยสองข้างข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งเปิด
เออนั่นสิค่ะ เอออันนี้ยังไม่ได้ชี้แจงนะ

อยากจะให้สังคมได้หายคาใจจะได้เคลียร์ไปเลย
ทางคุณแม่พนิดาตัดสินใจ
ยังไงยังไงก็จะส่งร่างไปชนสูตร

แต่จะส่งไปวันไหนเนี่ยเดี๋ยวรอปรึกษากันก่อน
ที่แน่วันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่สิบหกมีนา

จะเดินทางมาที่สถาบันนิติเวศอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปรอบนี้มีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์มาด้วยฮะ
ซึ่งการชนสูตรรอบสองเนี่ยไม่ใช่แป๊บเดียวนะ
อาจจะต้องรอเป็นเดือนเลยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ

เพราะว่าต้องรอผลการตรวจพยาหลักฐาน
และวัตถุพยานจากผู้เชี่ยวชาญ
อีกถึง สิบเก้า รายการมาประกอบด้วย
แล้วตอนนี้ตำรวจเขาสอบปากคำพยานไปแล้วเก้าสิบห้าปาก
โอ้โหนี่เกือบร้อยแล้วนะฮะค่ะแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รวมไปถึงคลิปต่างที่พวกเราได้เห็นกันในโซเชียลเนี่ย

ส่วนการแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทนายเดชาบอกว่าอาจจะนะครับ
อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ถ้าพยาหลักฐานเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงนะ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าทนายเดชาแล้วก็คุณแม่ยืนยันว่า

แสดงว่าก็ยังคาใจในการไปฟังผลเมื่อวานนี้นะคะ

คนที่จะโดนแน่คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตใช่ไหม
คนที่ฟังจากทนายแล้วก็ให้ความเห็นมาน่าจะเป็นคุณแซน
คุณแซนซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่บอกว่า
เห็นคุณตังโมเนี่ยปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็พลัดตกเรือไป

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ